พาไปหาอะไรอร่อยทานหน่อยดีกว่า
อย่างที่บอกไปแหละว่าใครมีข้าวสวยใครมีข้าวเหนียวก็เตรียมตั้งวางเอาไว้
เพราะว่าดิฉันจะพาไปทานข้าวเหนียวหมูไก่ทอดอากู
อากูเขาไม่ทำเพลงแล้วเหรอครับ

ด้วยนะ เขาขายอยู่ที่ขอนแก่นขายมาเป็นสิบปีแล้ว

ทอดอากูขอนแก่นขวัญใจมหาชนนะคะ
เรียงรายเหลืองกรอบน่ารับประทานขี่มอเตอร์ไซค์มาซื้อจอดรถแวะซื้อกัน
นี่แหละคือร้านอากูของนางจิราภาแซ่ลีถนนศรีจันทร์
ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
อยู่ตรงข้ามตลาดบ้านน้องใหญ่เขตเทศบาลนครขอนแก่น

ขาย๑๐บาทตอนนี้สิบบาทเท่านั้นเอง
ราคาถูกเด็กก็ สิบปีสิบบาท
ใช่ถูกต้องไม่ใช่ปีละบาท
เจ้าของร้านยืนยันว่าไม่ว่าวัตถุดิบราคาจะขึ้นแรงขนาดไหน
แต่ว่าแม่ค้าเนี่ยนะคะไม่หวั่นเลยเขาไม่ขึ้นตามวัตถุดิบแน่นอน
เพราะว่าห่วงว่าลูกค้าจะทานอาหารที่มันแบบแพงเกินไปหรือเปล่า
อยากให้ได้ของอร่อยในราคาถูกเพราะว่าแถวนี้เป็นระแวกที่โรงเรียนเยอะ
เด็กเนี่ยเขาต้องทานตอนเช้าตอนไปโรงเรียนไง
แต่ว่าในร้านเนี่ยนะคะก็มีให้เลือกอีกหลากหลายเมนูนะคุณชนะ
ดูนะคะคุณผู้ชมดูไม่ใช่แค่มีหมูทอดอย่างเดียวไก่ทอดก็มีนะคะ
ไปฟังแม่ค้ากันหน่อยดีกว่าว่าที่ร้านเนี่ยมีอะไรน่ากินน่ากินกันบ้าง
เมนูสิบบาทก็มีแดดเดียวสามชั้นหมูกระเทียมหนังไก่ หนังไก่แล้วก็เนื้อไก่แดดเดียว
จะมีแค่นี้จ้ะถ้าหนึ่งห่อละสิบบาทถ้าผสมก็สิบห้า ยี่สิบแล้วแต่คนอยากทานเท่าไหร่
อยากทานยี่สิบก็สั่งยี่สิบ ครับ จ้ะ
ทำไมเรายังยืนยันขายที่เมนูสิบบาทใช่ไหม
ก็มันมันหนึ่งง่ายสองความต้องการของคนมันก็ยังอีกเยอะเนอะ
เศรษฐกิจแพงก็คือแพงแต่เราก็โหลดเอา
ตัวไหนเรา save ได้เราก็ save ตัวไหน save ไม่ได้เราก็ ปล่อยมันไม่เป็นไร
เอาตัวเฉลี่ยกันไม่จำเป็นว่าเราจะต้องได้เต็มที่จากตรงนี้
เห็นไหมคุณค่ะแม่ค้าแบบนี้เอาใจไปเลยจ้า
นี่แหละก็เลยทำให้ลูกค้าติดอกติดใจมายาวนาน
ถึงขั้นแบบว่าขึ้นแท่นว่าเป็นร้านขวัญใจมหาชนกันเลยทีเดียวนะคะ
มาชิมกันได้ค่ะร้านอากูไก่ทอดตรงข้ามตลาดบ้านน้องใหญ่
เขตเทศบาลนครขอนแก่นเปิดให้บริการทุกวัน
ตั้งแต่ตีห้าจนถึงบ่ายโมงครึ่ง

ใครสนใจจะไปซื้อติดต่อสอบถามกันได้
โทรไปสั่งจองล่วงหน้าก็ได้ถ้าเกิดจะซื้อเยอะนะ
หรือว่าจะซื้อไปเลี้ยงเด็กอาหารกลางวันอะไรอย่างนี้